เรื่องของการหลอกลวงเพื่อที่จะให้ลงทุนเนี่ยนะคะระยะหลังๆเนี่ยก็จะถี่เป็นข่าวถี่มากขึ้น
อย่างกรณีที่จะเล่านี่ต้องบอกว่าตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเลย
เพราะฉะนั้นเหยื่อเนี่ยก็คือนักศึกษานั่นเองนะคะมีนักศึกษาถูกหลอกให้ออมเงินด้วยดอกเบี้ยที่ต้องบอกว่าสูงนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าฟอร์มเดิมเลยค่ะเชิดเงินหนีไป ผู้เสียหายเป็นร้อยรายนะคะ เงินเนี่ยกว่าแปดล้านบาทค่ะ โอ้ ครับ
เขาบอกว่าสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันถูกหลอกสูญเงินไปกว่า แปด ล้าน ผู้เสียหายหลงเชื่อสูญเงินมากที่สุดเนี่ยเป็นล้านเลยนะคะ
ติดต่อไม่ได้หายสาบศูนย์ใครรู้จักช่วยติดต่อกลับมาด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับน้องเอค่ะนะเป็นนามสมมุติหนึ่งในผู้เสียหายนะคะ
เล่าว่าออมเงินบ้านจ๋าเนี่ยเปิดมาหนึ่งปีแล้วค่ะคนที่มาออมเงินส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษา
เขาจะแบ่งแบบนี้เป็นสองระยะระยะสั้นสิบวันระยะระยะยาวสามวัน ระยะสั้นก็ลงทุนทุนละหนึ่งร้อย
ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติต้องการออม ห้าพัน ก็ต้องจอง ห้าสิบ ทุน
พอครบสิบวันจะได้ต้นกับดอกเป็นเงิน ห้าพัน
วันก็ได้เพิ่มมา ห้าร้อย สิบวันได้เพิ่ม
ได้เพิ่มอย่างนี้มันก็เร็วใช่ไหมคะ
ส่วนระยะยาวต้องลงทุนทุนละหนึ่งร้อยแต่จะได้ดอกเบี้ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
พอครบกำหนดเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีตอนแรกก็ได้
ก็มาแบบกับเจ้าอื่นนั่นแหละนะคะที่ใช้วิธีหลอกลวงแบบนี้
แต่ว่าหลังก็ไม่ได้เหมือนกับที่ตกลงกันไว้
ตอนนี้ค่ะมีผู้เสียหายกว่า สองร้อย ราย
เขากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
คราวนี้ผู้เสียหายเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะ
แต่รูปแบบการหลอกลวงก็ยังมาในแบบเดิมๆนะคะ ค่ะ ครับ
ฟังคุณวราพรไปเวลาใครมาชวนก็เอ๊ะ
ฟังจากคุณวราพรมาแล้วจะได้ไม่โดนหลอกนะฮะ